คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีคนร้าย
ปล้นรถกระบะของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลานะคะ
แล้วก็บังคับให้คนขับรถกระบะใส่เสื้อที่ติดระเบิดไปก่อเหตุคาร์บอม
แต่คนขับรถกระบะต้องบอกเลยว่าใจเด็ดมาก
ใช้กันไกลที่ติดมากับกุญแจเนี่ยนะคะ
ตัดเสื้อออกแล้วก็โยนทิ้งข้างทางแล้วก็วิ่งหนีมาได้ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนี้ให้ได้โดยเร็วนะคะ
ส่วนวันนี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงได้ลงพื้นที่
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่เจาะไอร้อง
หลังจากเกิดเหตุบุกยึดโรงพยาบาลที่เจาะไอร้องค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสให้กำลังใจแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
โรงพยาบาลเจาะไอร้องก่อนเดินทางเข้าเยี่ยมทหารพรานที่สี่แปด
หก กรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ซึ่งล่าสุดสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ สิบสี่ คน ออกหมายจับอีก สอง คน และอยู่ในระหว่าง
รวบรวมหลักฐานออกหมายจับเพิ่มอีก ยี่สิบหก คนค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุคนร้ายประมาณ เจ็ด คน ปล้นรถกระบะชาวบ้าน จากพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา แล้วบังคับให้บรรทุกระเบิดแสวงเครื่อง
กิโลกรัม ไปก่อเหตุคาร์บอมในบริษัทโตโยต้า แต่คนขับรถกระบะตัดสินใจวิ่งหนี และแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เก็บกู้ทำลายได้ทัน
คนขับรถกระบะเล่าถึงวินาทีชีวิตแบบนี้ค่ะว่าคนร้ายจับภรรยาเป็นตัวประกันส่วนตัวเองเนี่ยถูกบังคับให้ใส่เสื้อติดระเบิดแต่ว่าได้ใช้กรรไกรที่พ่วงกับกุญแจรถตัดเสื้อโยนเสื้อทิ้งไปข้างทางพอใกล้ถึงจุดที่คนร้ายสั่งก็ตัดสินใจวิ่งหนีลงจากรถแล้วก็ตะโกนบอกชาวบ้านให้รู้ว่าในรถมีระเบิดค่ะ
เป็นคนกู้ระเบิดที่ตัวผมเนี่ยให้ชุดเนี้ยชุดที่ ไอ ยู ดี
กู้ อี โอ ดี ชุดเก็บกู้ระเบิดนะชุด สอนหมายถึงว่าสอนใช่ คุณโจรสั่งเลยเหรอ กู้ให้ โจรนะบอกสั่งมา
วางไม่ไว้ใจอะผมคิดจะหักหลังมันอยู่กันว่าจะไม่ทำงานตามมันมันให้
ผมขับรถเข้าไปในศูนย์โตโยต้าเพื่อไประเบิดศูนย์โตโยต้า
แต่ผมว่าเอาแค่หน้าร้านก็พอมึงเอ้ยแค่นั้น เดี๋ยวผมจอดรถนั่นแล้วก็วิ่งกันไปเนี่ยนี่

ผมไว้ตัดคุณนวลเนี่ยแขวนไว้กับกุญแจรถ ก็ดึงฉุดมาเลย ดีดี ที่ซอยที่ว่าเสื้อระเบิดมันจุดชนวนด้วยอะไรเนาะ
นี่แหละค่ะก็เปิดใจคนขับรถกระบะที่ใจเด็ดนะคะวินาทีชีวิตที่รอดมาได้
ส่วนชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็แสดงความชื่นชมคนขับรถกระบะ
ที่ตัดสินใจไม่ทำตามคนร้าย
และอยากจะให้มีการมอบรางวัลให้ในความกล้าหารครั้งนี้ด้วยค่ะ
เขาเป็นคนเสียสละมาก ทั้งที่เมียยังถูกจับอยู่ แต่เขายังอุตส่าห์ลงมา
ช่วยชีวิตคนได้หลายร้อยคนเลยครับเพราะว่า
นี่ก็คือเสียงชื่นชมนะคะที่ชื่นชมคนขับรถกระบะที่ตัดสินใจถูก
ช่วยเหลือชีวิตได้หลายร้อยชีวิตเลยนะคะด้านความคืบหน้าคดี
ตำรวจได้ภาพวงจรปิดค่ะเป็นคนร้ายสองคนเนี่ยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถกระบะเพื่อจะกดระเบิดจุดที่กำหนดไว้
ซึ่งใกล้กับปั๊มน้ำมันเชลคาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ในตัวเมืองยะลานะคะ
ส่วนภรรยาของคนขับรถกระบะคนร้ายได้พาไปทิ้งไว้ที่อำเภอกรงปีนัง
ก่อนได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสคนร้ายยิงนาย
รอสดันอุแซดอเลาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในตำบลรือเสาะ
และนายดีมันจิยือแรชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเสียชีวิตในรถกระบะ
ขณะที่ขับรถตระเวนรับซื้อขี้ยางก่อนจะขโมยปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตร
ของนายรอสดันหลบหนีไปด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคำสัมภาษณ์เปิดใจ
คนขับรถกระบะในวินาทีชีวิตได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ